แล้วก็ช่วงเย็นครับโฟกัสกันต่อกับฟุตบอลทีมชาติไทยเจอทีมระดับโลกแต่เราสู้เต็มที่ครับ
ที่บอกว่าเราเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่นักเตะนะครับเราคนไทยควรจะส่งใจเชียร์ด้วยเพราะว่าเป็นเกมที่ใหญ่
แล้วก็นักเตะทีมชาติต้องการกำลังใจลงสนามแบบเป็นรองทุกอย่าง
แต่เชื่อว่าทุกคนนั้นอยากจะทำงานเต็มที่เพื่อได้ประสบการณ์กลับมา
ก็แน่นอนครับเกมในรอบชิงนะครับ เราเจอกับอุรุกวัยซึ่งอุรุกวัยผ่านอุซเบกิสถานมาชนะ
เราชนะจีนมา หนึ่งศูนย์ โค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์นะครับบอกว่าเน้นย้ำเรื่องของระบบการเล่นนะครับ
ต้องให้อุรุกวัยมีพื้นที่ในการเล่นน้อยที่สุดแล้วก็บอลแทงช่องแนวลึกเนี่ยนะครับ
จะให้อุรกวัยเล่นให้ยากที่สุดนะครับแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ
ถึงแม้ว่าอุรกวัยนั้นจะเจาะบอลได้หลากหลายก็จริงแต่ยังมีจุดอ่อนบางอย่างที่มองเห็นเหมือนกัน
เตรียมจะเล่นงานไว้บ้างแล้วก็ถ้าเกิดนักเตะไทยนะครับไม่มีอาการประมาทจนเกินไป
แล้วคิดว่าลงเล่นสิบเอ็ดคนเท่ากันอยู่แล้วครับหัวจิตหัวใจใช้ได้
แล้วงัดศักยภาพที่ดีออกมาเชื่อว่ามีโอกาสที่จะทำได้นะครับ
มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากแต่ก็จะสู้เต็มที่กับการเจอทีมระดับโลกแบบนี้
ขอให้ทุกคนนั้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาให้ได้มากที่สุด
ชัยนะครับรอบชิงนะครับเริ่มเข้าสัญญาณหกโมงเย็นครับถ่ายทอดคิกออฟเลยนะครับ
โมงสามสิบห้านาทีแล้วก็ติดตามอีกหนึ่งช่องทางผมเชื่อว่าหลายคนนั้นกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ
อีกหนึ่งชุดกำลังผลงานยอดเยี่ยมยิงระเบิดเลยครับ
คนเดียว สาม ลูกนำดาวซัลโวในรอบคัดเลือกร่วมกับทางอีดงกุยองของเกาหลีใต้ได้ผลงาน ห้า ประตูเท่ากัน
อีกห้าลูกที่เหลือนะครับได้จากสุปโชคสารชาติสุพรัตน์เหมือนตาอานนท์อมรเลิศศักดิ์
สลิงคานพรมสุภะแล้วก็โชติพัฒน์พุ่มแก้วคนละหนึ่งลูกทีมไทยเก็บหกแต้มจากสองนัดเท่ากับเวียดนามที่เอาชนะอินโดนีเซีย หนึ่ง
แต่ว่าไทยนั้นเป็นทีมนำของกลุ่มเพราะว่าลูกได้เสียดีกว่าเวียดนามห้าลูก
โดยทั้งคู่นั้นจะตัดสินแชมป์กลุ่มกันในวันพรุ่งนี้เวลาสองทุ่มไทยเจอเวียดนามนะครับ